ผลงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่ สอง

ซึ่งผลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับก็ได้ย้ำว่า
งานนั้นจะต้องเชื่อมโยงกับทุกส่วน
ไม่เพียงแค่ทหารหรือว่าตำรวจ
เพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนนั้น
ก็ถือว่าเป็นงานด้านความมั่นคงทั้งหมดครับ
งานด้านความมั่นคงนั้นเราจะไปทำทุกๆมิตินะครับ
ทุกๆมิติซึ่งจะไปช่วยทางด้านเศรษฐกิจด้วย
ทางด้านสังคมด้วยจิตวิทยาด้วยนะครับ
เด็กแว้นนี่ก็งานด้านความมั่นคง
นักเรียนตีกันกับนักเรียนด้านความมั่นคง
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานด้านความมั่นคงที่เราจะต้อง ช่วยกัน
แล้วก็งานด้านความมั่นคงนั้นไม่ใช่ทหารตำรวจข้าราชการ
หรือว่าโฮมการ์ดต่างๆมันไม่ใช่
ต้องช่วยกันประชาชนทั้งประเทศ
ขณะที่ผลงานของกระทรวงยุติธรรมก็ได้มีการอนุมัติเงิน
สนับสนุนเงินกองทุนยุติธรรมที่ให้ความช่วยเหลือไปแล้ว สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คน
วงเงิน สี่สิบหก ล้านบาท ผลักดันพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรมปี สองพันห้าร้อย
จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนปีหน้า
เยียวยาในกระบวนการยุติธรรมได้ให้สถานีตำรวจทั่วประเทศ
รับเรื่องร้องเรียนได้ และเดินหน้าแก้ไขปัญหาร้านเหล้ารอบสถานศึกษา
ขณะที่ปัญหาวัยรุ่นขับขี่รถแข่งกันก็จะมีการปรับการกำกับดูแลใหม่
หากยังมีปัญหาก็จะเสนอให้ใช้มาตรการ สี่สิบสี่ มาตรา สี่สิบสี่ นะครับดำเนินการ
ส่วนอีกเรื่องก็คือการปรับปรุงราชธรรมซึ่งปัจจุบันในเรือนจำไม่มีโทรศัพท์
ไม่มียาเสพติดและมีระเบียบวินัย
ผลงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ดำเนินการกับคดีค้ามนุษย์
การใช้แรงงานขอทานรวมจับกลุ่ม สองร้อยยี่สิบสี่ คดี
เฉพาะคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาได้ออกหมายจับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด หมาย

พบทำเป็นกระบวนการมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจปกครองร่วมด้วย
ส่วนคดีระเบิดแยกราชประสงค์มีผู้กระทำความผิด สิบเจ็ด คน

ส่วนผลงานภาพรวมของฝ่ายประสานงานและการเร่งรัดติดตามนโยบายรัฐบาล
ขับเคลื่อนนโยบายลงสู่พื้นที่อนุมัติงบประมาณ
ให้กับเกษตรกรถึงร้อยละเก้าสิบ คิดเป็นเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาท
ขณะที่ในอนาคตการขับเคลื่อนและการบริหารราชการแผ่นดิน
เร่งรัดใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ
รัดงานด่วนสำคัญ สี่ ด้าน เช่น ฟื้นฟูเศรษฐกิจ
และการรักษาการขยายตัวเศรษฐกิจ
ส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในปี สองพันห้าร้อย
ทำให้ไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยว สองล้านสี่แสนล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งหมื่น ล้านบาท
จำนวนนักท่องเที่ยว ยี่สิบเก้าล้านหกแสนคน
และก็เป้าหมายในปีหน้านะครับจะต้องมีรายได้สองล้านสามแสนล้านบาท
จำนวนนักท่องเที่ยว สามสิบสอง ล้านคน
ต้องห้ามพลาดทั้งหมด สามร้อย จุด
เพื่อประชาสัมพันธ์ต่อนักท่องเที่ยว

โดยตั้งเป้า ยี่สิบ ปีข้างหน้าให้ไทยติด หนึ่ง ใน ห้า ของโลก
ส่วนในด้านกีฬาก็ได้ออกพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศปี สองพันห้าร้อย

และมีการผลักดันพระราชบัญญัติสภากีฬาวิชาชีพ
และจะผลักดันการแข่งขันกีฬาระดับโลกด้วย
ส่วนผลงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

และดำเนินคดีกับผู้มีอิทธิพลแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน คดี
ทวงคืนป่ามาได้ สามแสนไร่
จัดสรรที่ดินให้ผู้ยากไร้ใช้ประกอบอาชีพ หนึ่งแสนไร่
และภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะจัดสรรที่ดินให้ผู้ยากไร้ ห้าแสนไร่